มีเรื่องราวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว
เป็นการเปิดเผยจากหญิงสาวคนหนึ่งที่อายุสิบเจ็ดปีและเธอตั้งท้องอยู่สี่เดือน
บอกว่าถูกคนที่เป็นสามีเนี่ยทำร้ายจนแบบอื้อหือ
คือน่วมไปทั้งตัว ไม่แทงลูกก็บุญแล้วนะ
เธอได้โพสต์ ภาพบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายทั้งแขนทั้งขาลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็เพื่อนของเหยื่อสาวคนนี้
เพราะว่าหญิงสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ยเคยไปแจ้งความไว้สามครั้ง
แต่ไม่มีความคืบหน้าเรื่องคดีไม่มีใครช่วยเหลือนะ
เพราะว่าบางทีพอเจอเรื่องแบบนี้ก็ชอบคิดกันว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
แต่ความจริงแล้วที่เธอถูกเนี่ยเป็นการถูกกระทำอย่างโหดร้ายมาก
แล้วไม่ใช่เธอแค่คนเดียวเธอท้องอยู่สี่เดือน
ยังมีเด็กที่โดนด้วยนะเป็นลูกของสามีกับภรรยาเก่า
ภรรยาเก่าก็เคยโดนโอ้โหนะฮะผู้หญิงคนนี้บอกว่า
เธอต้องการความคุ้มครองต้องการให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ที่เป็นสามีของเธอโชคดีที่เธอเนี่ยไม่แท้งลูก
ตอนนี้เธอหนีกลับไปอยู่บ้านของตัวเองแล้วเพราะไม่สามารถทนอยู่ด้วยได้
กลัวว่าถ้าคลอดลูกมาแล้วเดี๋ยวลูกจะโดนไปด้วย
ฝั่งขวามือของจอภาพของท่านผู้ชม
นี่คือสามีของเธอที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเขาอะนะ

ไม่ยอมพบปะใครแล้วนะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่านอกจากสามีก็คือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในต้อมจะทำร้ายเธอแล้ว
มีลูกชายอายุสี่ขวบเป็นลูกของสามีกับภรรยาเก่า
ก็ถูกทุบตีอย่างรุนแรงด้วยมีหลักฐานบาดแผลฟกช้ำทั่วทั้งแผ่นหลัง
ที่เกิดจากฝีมือของคนเป็นพ่อ ล่าสุด บังเอิญมีเพื่อนของพ่อมาเห็นเข้า
ก็เลยถ่ายรูปส่งไปให้แม่เด็กดูแม่เด็กก็เลยมารับลูกกลับ
เลี้ยงเองแล้ว นะฮะ
เหตุการณ์ทำร้ายลูกเกิดขึ้นก่อนที่จะมา ทำร้ายภรรยาที่ท้อง
เดือนนะ นอกจากนี้นะครับยังมีการนำภาพของอดีตภรรยาที่
เป็นแม่ของเด็กอายุสี่ขวบอะ ที่เนื้อตัวมีบาดแผลช้ำเพราะถูก
ซ้อมโดนกระทืบทุบตีโดนต่อยจนหน้าบวมหนักสุดถึงขั้นโดน
คัตเตอร์กรีดคอ และแจ้งความไปแล้วสามครั้งแต่ตำรวจไม่รับ
ดำเนินคดีให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย นั่นไงอีกแล้ว ภรรยา
เก่าเนี่ยแจ้งความละสามครั้งถึงขั้นถูกคัตเตอร์กรีดคอแต่
ตำรวจไม่รับดำเนินคดีให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของผัวเมียจน
ฝ่ายหญิงต้องหนีอยู่ด้วยไม่ได้ แต่ก็ทิ้งลูกไว้อยู่ด้วยพอ
ลูกถูกทำร้ายก็เลยมารับลูกไปอยู่ด้วยภรรยาใหม่ที่ท้อง
เดือนก็เลยถูกทำร้ายแทน โอ้โหอยากจะรู้จังเลยตำรวจที่ไหนเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปยัง
ภรรยาเก่าที่เป็นแม่ของเด็กชายวัยสี่ขวบที่ถูกทำร้าย
เธอเปิดเผยว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามที่ถูกเปิดเผยอยู่
นี้เป็นเรื่องจริง เธออยู่กินกับในต้อมเป็นเวลาสี่ปีมีลูก
ด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชาย ตลอดระยะเวลาที่อยู่กินด้วยกันเธอจะ
ถูกในต้อมทำร้ายร่างกายเป็นประจำฟังนะฮะเธอบอกกับทีม
ข่าวของเราว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับถูกทำร้ายด้วยการใช้
ท่อนเหล็กตี ใช้หัวเข็มขัดฟาด จนร่างกายเป็นบาดแผลแต่เธอ
ก็ยังอดทนอยู่เพราะสงสารลูก กลัวว่าลูกจะไม่มีพ่อหากต้อง
เลิกกัน นิสัยส่วนตัวของในต้อมเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หึงขี้
ระแวงชอบคิดว่าเธอมีผู้ชายอื่นซึ่งก็ยืนยันว่าไม่มีคน
อื่นแต่ในต้อมก็ไม่เชื่อค่ะกระทั่งเธอมาถูกในต้อมทำร้าย
ร่างกายหนักอีกครั้งหนึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยจึงตัดสินใจเลิก
แต่ในต้อมก็ยังตามมาราวีทำร้ายร่างกายเพราะไม่ต้องการให้
เธอไปคบชายอื่น เธอจึงตัดสินใจกลับมาอยู่กับในต้อมอีก
ครั้งหนึ่งเพราะเห็นแก่ลูกคิดว่าอ่า เผื่อในต้อมจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมในต้อมยังทำร้ายเธออีกตลอด
ครั้งนี้เธอตัดสินใจเลิกจริงแล้วก็บอกว่า
ฝากลูกไว้ก่อนฝากลูกให้ในต้อมดูแลไปก่อน เพราะเธอยังหาห้องเช่าไม่ได้
แล้วก็ส่งเงินมาให้ในต้อมนะในการดูแลลูกนะเธอก็เป็นห่วงลูกนะ
ไม่ใช่ว่าทิ้งลูกเลยนะกระทั่งมารู้ว่าในต้อมทำร้ายลูก
เธอก็เลยไปรับตัวลูกมาดูแลเอง ไม่คิดว่าในต้อมจะทำร้ายลูกในไส้ได้ขนาดนี้
พอถามลูกลูกบอกว่าถูกพ่อตีเพราะว่าเอาค้อนทุบกระจกแล้วออกไปนอกบ้าน
ขณะที่พ่อนอนหลับ ส่วนในต้อมบอกว่าตีเพื่อสั่งสอน
ซึ่งเธอไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ตอนนี้เธอต้องการให้ตำรวจ
ดำเนินคดีกับในต้อมให้ถึงที่สุดหลังจากก่อนหน้านี้เธอถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วไปแจ้งตำรวจถูกทำร้ายก็แจ้งตลอดแจ้งไปสามหนสามครั้ง
แต่ตำรวจไม่เคยดำเนินการอะไรให้เลย
ก็บอกว่าออกไปจริงแต่ลูกบอกว่าพ่อหลับอยู่หนูออกไปข้างนอกพ่อก็เลยตีหนู ที่เขาอ้างว่าเขาเครียด
ไปสอบ ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเขาขอเบอร์หนูไว้แล้วเขา
ทีนี้ค่ะลูกของเธอค่ะเด็กชายวัยสี่ขวบ
ที่ถูกทำร้ายก็บอกกับเธอนะบอกกับแม่แบบ
เสียงเด็กให้ฟังนะคะ แล้วหนูได้เดินหนีหนูเอาค้อนไปทุบกระจกจริงเปล่า หนู
ได้ไปทุบไหม แล้วหนู
ก็ไม้นี้ ไม่มี แล้วอะไรอีก

อะไรอีกเตะไหม เตะด้วย เจ็บไหม หืมเจ็บไหม พ่อตีหนูนานหรือเปล่า นาน
โอ้โหสงสารอะฟังแบบนี้แล้ว เด็กสี่ขวบนะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะ
นะคะ คุณผู้ชมทีนี้ค่ะทาง นางสาวมดนามสมมตินะคะ อืม
คนนี้เป็นเพื่อนของในต้อมกับอดีตภรรยานะคะในต้อมคนก่อเหตุเนี่ย
เขาบอกว่ารู้จักทั้งคู่มาห้าปีแล้วนะคะก็จะเห็นในต้อมทะเลาะ
ทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาคนนี้เป็นประจำคือในต้อมคิดว่าเขามีผู้ชายใหม่
ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเขาไม่ได้มีผู้ชายคนใหม่เลย
แต่ว่าเพื่อนจะเห็นรอยช้ำตามตัวของอดีตภรรยาคนนี้โอ้โหตลอด
เคยเตือนในต้อมเรื่องทำร้ายร่างกายแล้วแต่ในต้อมก็ไม่ฟัง
มารู้ว่าในต้อมทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสี่ขวบด้วยตรงนี้รับไม่ได้
ต้อมอ้างว่าก็ลูกทุบกระจก ก็เลยลงโทษต้องตี
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงลงโทษลูกแรงแบบนี้แต่เพื่อนก็บอกว่าเท่าที่รู้มา
ต้อมติดยาเสพติดค่ะ อืม
เราก็รับรู้มาตลอดว่าเขาทำอย่างงี้อย่างงี้นะก็คือเรายังเราคงคิดว่าทางน้องผู้หญิงอะ
เขาแจ้งความไปแล้วเราก็เลยไม่ได้อะไร แต่ทีเนี้ยมาเห็นครั้งเนี้ยก็คือ
ทนไม่ได้จริงจริงที่เขาทำร้ายลูกลูกเขาเองตรงที่ว่าเขาใช้
เขาเรียกว่าอะไรนะไม้แขนเสื้อกับ เข็มขัด ฟาดไปเห็นเขาบอกว่าน้อง ทุบกระจก
น้องทุบกระจกแล้วทีนี้คือเขาเห็นมาหลายครั้งแล้วทีนี้เขาก็เลยตีลูกเขา
ส่วนมากพูดไม่ถูกคอกันแล้วก็ทางฝั่งผู้ชายคิดว่าน้องผู้หญิงมีคนอื่น
แล้ว ทำไมเขาถึงจะต้องทำร้ายร่างกายแบบถึงขนาดนั้นทั้งตัวเด็กและตัวผู้หญิง
อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าด้วยอารมณ์อะไร เขามีเอ่อยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าเอ่อ
สุราแอลกอฮอล์อะไรไหมอันนี้พอมีบ้างค่ะมีบ้างใช่ค่ะ
คืออะไรพอมีบ้างเห็นเขาว่าจะกินกินโปรนะคะ
มีไปแจ้งความแล้วแล้วแต่ไม่คืบหน้าค่ะไม่คืบหน้าคือไม่คืบ
ก็คือทางตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องผัวเมียเขาก็เลยไม่ยุ่งอืม
นักข่าวของเราบอกโปรโปรโคดิลสี่คูณร้อยอะไรแบบเนี้ย
มันก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งอะนะอ่าทีนี้เพื่อยืนยันพฤติกรรมของในต้อมนะฮะ
ค่ะ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้ไปคุยกับ รุ่นน้องคนหนึ่งของในต้อมนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยเขามาที่บ้านของในต้อม
แล้วมาเจอลูกชายวัยสี่ขวบของในต้อมเนี่ยมีร่องรอยบาดแผลทั่วตัวเลย
เขาก็ถามเด็กว่าไปถูกอะไรมา เด็กบอกเหมือนเมื่อกี้เลยที่เป็นคลิปคุยกับแม่
บอกถูกพ่อตีแต่ตอนนั้นเขาไม่เจอตัวในต้อมแต่ถามจนรู้ความก็คือ
ต้อมเนี่ยนะชอบปิดบ้านแล้วขังลูกเอาไว้ในบ้านเพียงลำพังอืม
ส่วนในต้อมออกไปเที่ยว นะ แล้วก็ติดยาเสพติด ที่ในต้อมอ้างว่า
ทำร้ายลูกเพราะต้องการสั่งสอนลูกที่ลูกหนีออกจากบ้าน
รุ่นน้องของในต้อมคนนี้บอกว่าก็เด็กมันถูกขังคนเดียวทุกวันทั้งวัน
เด็กมันก็ต้องอยากออกนอกบ้าน แล้วพอตัวเองมาเห็นลูกออกนอกบ้าน ค่ะ
จะใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่ก็จะตีลูกแบบนี้
เพื่อนมันเข้าไปปุ๊บแล้วเห็นไม่มีใครอยู่เข้าไปดูในห้อง
มีน้องอาตอมอยู่นอนดนเอาเชือกมัดค่อยมือค่อยหลังไว้
แล้วเขาก็แกะออกมา แล้วก็โดนเห็นไปแผลที่หน้า
แล้วผมก็เข้าไปเลยทีนี้พอเพื่อนส่งรูปหมอนั้นมาให้ดู
ใช่จับหัวผมผมว่าจับที่หัวแล้วเขาร้องโอ๊ย
แล้วผมก็ไหนลองถอดเสื้อให้เขาถอดเสื้อ
แล้วก็ต้องแล้วก็เห็นแผลที่ตัวเนี่ย แผลเต็มไปหมดเลย
เหมือนโดนไม้แขวนเสื้อด้วยครับ ได้สอบถามกับเด็กไหมครับตอนนั้น
ครับก็ถามบอกโดนไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ที่หน้าใบหน้านี่โดนรองเท้าตบหน้า
ตอนนั้นเขาไม่อยู่ครับเขาออกไปเที่ยว แล้วแล้วน้องอยู่กับใครครับผม
น้องก็อยู่คนเดียวครับ ครับอยู่โดนขังในบ้านคนเดียว
เขาไม่รู้เหมือนกันว่าไปกินด้วยแต่เห็นเพื่อนเขาบอกว่ากินกินโปด้วย
ผมก็ให้เพื่อนผมมาโทรหาแม่เด็กให้เอาน้องเขาไปอยู่ด้วย
แต่ก็ตอนหลังก็เห็นได้ข่าวเพื่อนผมบอกว่าเขาไปอยู่กับแม่แล้วนี่
แต่นี่ออกมารอบสองนี้หนักเลยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับหนักคือยังไงครับ
ที่โดนตีหนักเลยเนี่ยช้ำทั้งตัวเลย รอบนี้กับรอบนั้นนี่คนละคนละรอบครับ
คือในต้อมตอนนี้ ยังไม่มีใครตามเจอตัวนะ ใช่ค่ะ
คือก็ได้แต่หวังว่าเรื่องนี้จะมีเจ้าหน้าที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะ
ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงที่ถูกทำร้ายนะครับ จุดที่เป็นปัญหาที่สุดเนี่ยก็คือ
จุดเริ่มต้นของคนที่ถูกทำร้ายอืม
ที่เขาไปแจ้งความตำรวจค่ะแจ้งถึงสามครั้ง
ซึ่งภรรยาเก่าบอกว่าตำรวจบอกอ่าเดี๋ยวจะดูให้อืม
เดี๋ยวจะติดต่อกลับ เป็นเรื่องในครอบครัวเดี๋ยวจะดูให้
ข้ออ้างว่าเป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องผัวเมียตำรวจอ้างแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะผัวเมียผัวทำร้ายเมียเมียทำร้ายผัวก็ต้อง ดำเนินคดีนะคะ ใช่
แล้วมันต่อเนื่องมาคืออะไรก็คือลูก
ใช่ไหมพอพอเมียก็ทนไม่ไหวค่ะแจ้งความก็แล้วอะไรก็แล้ว
เขาก็เอางั้นไปก่อนดีกว่าแต่ยังต้องฝากลูกเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเขาก็มีความจำเป็นเรื่องที่อยู่ค่ะมันก็ทำร้ายลูกใช่
เมียใหม่ก็ทำร้ายเมียใหม่อีกอะ นั่นไงอ่าตอนนี้
ตอนนี้เป็นปลายทางแล้วเราต้องช่วยกันแล้ว
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องมาช่วยกันแล้วแต่ถ้าจะย้อนไปถามต้นทางเนี่ย
นอกจากความทุเรศของไอ้ผู้ชายคนนี้นะ
ก็คือจุดเริ่มต้นของการไปแจ้งความแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่สนใจเนี่ย
ไม่รู้ว่ารับแจ้งความเอาไว้แล้วรับลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แต่ยังไม่คืบหน้าหรือไม่รับเลย หรืออาจจะสื่อสารอะไรกันผิดพลาด
ก็หวังว่าจะมีคำตอบจากเจ้าหน้าที่ออกมาว่า นะคะ